คุณผู้ชมค่ะเมื่อวานเนี่ยคือดิฉันเห็นภาพภาพหนึ่งนะคะ
นี่ค่ะกลายเป็นภาพหน้าหนึ่งหนังสือพิมพ์ไทยรัฐก็พยายามเช็คข่าวว่าเอ๊ะจริงหรือเปล่านะคะ
กลายเป็นว่าโกลาหลกันทั้งโรงพักเลยนะคะเธอขู่จะฆ่าตัวตายผู้หญิงคนนี้ค่ะ
คุณผู้ชมที่ขึ้นหน้าหนึ่งหนังสือพิมพ์ไทยรัฐด้วยเนี่ยเธอชื่อว่านางสาวพลอยพัชชาสุขพันศิลา
ปีนห้องขังสอนอสุทธิศาลขึ้นไปเนี่ยคุณจากพื้นเนี่ยสักประมาณสามเมตรนะคะ
พยายามจะฆ่าตัวตายเธอถูกจับดำเนินคดีในข้อหาทำร้ายร่างกาย
แล้วก็ทำให้เสียทรัพย์แล้วความผิดตามพรบออาวุธปืนค่ะนี่ค่ะคือต้องการปืนคืน
แล้วปีนขึ้นไปแบบนี้นะคะเรามีโอกาสไปพูดคุยกับตำรวจสนสุทธิสารให้ข้อมูลบอกว่า
นางสาวพลอยเนี่ยถูกจับในข้อหาคือพรบออาวุธปืนครอบครองปืนนั่นแหละค่ะ
พกพาอาวุธปืนโดยไม่ได้รับอนุญาตแล้วอยู่ระหว่างการควบคุมตัว
จู่เธอก็ปีนลูกกรงขึ้นไปถึงเพดานสูงสักประมาณกว่าสามเมตร
แล้วกรีดร้องตะโกนบอกว่าต้องการปืนต้องการปืนคืน
และต้องการโทรศัพท์มือถือติดต่อญาติผ่านไปชั่วโมงกว่านางสาวพลอย
วิทยุเรียกกู้ภัยให้นำเบาะลมมารองรับไว้ที่พื้น
กลัวว่าเธอจะพลาดพลัดตกลงมานะคะ

พยายามเจรจาให้นางสาวพลอยใจเย็นใจเย็นค่ะ
แต่เธอก็ไม่ยอมปีนลงมานะคะ

สุดท้ายเจ้าหน้าที่กู้ภัยต้องปีนขึ้นไปค่ะ
ปีนขึ้นไปนำตัวเธอลงมาได้อย่างปลอดภัย
หลังจากนั้นพี่ตำรวจค่ะ
ตำรวจสนสุธิศาลก็เลยใส่กุญแจมือ

ใส่กุญแจมือผูกติดไว้กับกรงห้องขัง
ป้องกันไม่ให้เธอปีนขึ้นไปอีกรอบนะคะ
เนี่ยค่ะกล้องวงจรปิดจับภาพได้นะคะ

ขอความช่วยเหลือจากทุกคนที่อยู่ในห้องขังนะคะ

นางสาวฝนก็คือนางสาวพลอยคนเดียวกันนั่นแหละนะคะ
เนื่องจากว่าเธอชื่อจริงก็คือพลอยพัชชา

แต่ว่าก่อนที่มันจะเกิดภาพเหตุการณ์ที่สอนอแบบนี้

ทางด้านของพันธุ์ตำรวจโทสืบพงศ์กรุณามรองผู้กำกับการสนสุธิศาล
ท่านบอกว่าก่อนที่ผู้หญิงคนนี้จะถูกจับเนี่ย
เจ้าตัวเนี่ยคือผู้หญิงคนนี้นะฝนหรือพลอยเนี่ยเดินทางมาที่โรงแรมแห่งหนึ่ง
แถวสุธิศาลจะไปเข้าพัก
โดยขอเข้าพักแล้วก็เดี๋ยวขอจ่ายเงินที่หลัง

ยืนด่าพนักงานต้อนรับของโรงแรม
หยิบข้าวของปลาใส่คอมพิวเตอร์
อ้อมไปในเคาน์เตอร์ทำร้ายร่างกายพนักงานด้วยนะฮะ

ถูกพนักงานของโรงแรมพูดจาไม่ดีใส่

จริงหรือเปล่าเขามาแจ้งความคุณเนี่ยจริงหรือเปล่านะฮะ

แจ้งความกลับคนที่ทำร้ายเนี่ย

ไปแจ้งความกับฝนหรือพลอยนี่นะฮะ
ข้อหาทำร้ายร่างกายแล้วทำให้เสียทรัพย์เพราะว่าไปคว่างปลาเข้าของเขา
ระหว่างแจ้งข้อเก่าหานางสาวฝนเนี่ยนะมีท่าทางที่คล้ายกับคนมึนเมา
มีพิรุษตำรวจเดี๋ยวก่อนนะคุณเป็นอะไรเดี๋ยวขอตรวจสารเสพติดก่อน
ตรวจปัสสาวะก่อนไปตรวจปริมาณแอลกอฮอล์ด้วย
แต่ไม่พบทั้งสองอย่างไม่ได้เมาแล้วก็ไม่ได้เสพยา
พนักงานสอบสวนจึงขอไปตรวจค้นในรถไปเจอปืนในกระเป๋าผ้าสีเขียวของเธอ
ในลิ้นชักหน้ารถอีกทีหนึ่งนะฮะปรากฏว่ามีปืนอยู่
สุดท้ายเนี่ยเจรจากันระหว่างตัวเธอนะฮะกับเจ้าของโรงแรม
เพื่อชดใช้ค่าเสียหายค่ารักษาค่าทำขวัญให้กับพนักงานโรงแรมที่ถูกทำร้ายร่างกาย
ส่วนข้อหาครอบครองอาวุธปืนทางครอบครัวนำหลักทรัพย์
ครอบครัวของฝนเนี่ยนะฮะนำหลักทรัพย์เป็นเงิน หนึ่งแสนห้าหมื่น บาทมาประกันตัวออกไปนะฮะ
ทีนี้พอทุกอย่างมันสงบสติอารมณ์ลงถามว่าสาเหตุอะไรจะปีนขึ้นไปทำไม
บอกว่าสาเหตุที่ปีนขึ้นไปเพราะว่าถูกจับเข้าห้องขังแล้วรู้สึกแย่มาก
พอปวดท้องจะเข้าห้องน้ำห้องน้ำในห้องขังมันก็สกปรกมากรับไม่ได้
ขอออกไปเข้าห้องน้ำข้างนอกตำรวจก็ไม่ให้สุดท้ายตัดสินใจปีนซะเลย
ปีนขึ้นไปเรียกร้องความสนใจเพื่อให้ปล่อยเธอตัวออกไป
ส่วนปืนเนี่ยเธออ้างว่าเป็นของลุงของเธอนะฮะสุดท้ายญาติก็มาประกันตัวออกไปเป็นที่เรียบร้อย
เมื่อวานเราเช็คกันภาพจริงหรือภาพปลอมมีคนแต่งภาพหรืออะไร

ใช่แล้วก็เป็นภาพข่าวหน้าหนึ่งหนังสือพิมพ์ไทยรัฐวันนี้ด้วยนะคะ ครับ
แต่ไปยืนเหมือนสไปเดอร์แมนจริงนะ ข้างบน เกาะอยู่มุมเข้า มุมเลยนะ ฮะ เออไป เกาะอยู่อย่างเงี้ย เออ ใช่